แม้ว่าจะไม่เคยพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ว่า

ใช่นี่แหละจริงคือพ้นวาเลนไทยมาหลายวันแล้ว
แต่ต้องขออัปเดตโมเมนต์หวานของคู่ไม้ปุ๊กลุกกันหน่อยค่ะ
เพราะว่ากุหลาบแดงที่คุณผู้ชมเห็นคือมันโตมากจริง
ช่อใหญ่มากทั้งลูกโปรงลูกโป่งคือจัดบรรยากาศโรแมนติกมากเลย
อะไรยังไงดีทำไมปีนี้เล่นใหญ่จัดเต็มขนาดนี้
แบบนี้หยิบยื่นสถานะที่ชัดเจนให้กับปุ๊กลุ๊กแล้วใช่ไหมคะ
ผมไม่มีสถานะคือทำคือเรารู้ว่าเราทำแล้วเขามีความสุข
เราก็อยากทำเพราะเขาจะไปทำงานที่อังกฤษใช่ไหม

เออ แต่ก็ คือเป็น เขาคนเดียวเนาะ มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย
ตอนนี้ที่คุยที่แบบศึกษาอะไรอย่างเงี้ย

นี่นะคะแม้ว่ามีเรื่องนี้เป็นเรื่องความหวาน

คู่นี้ก็ลุ้นกันไปถึงจะไม่พูดก็เถอะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนี่กระช่อนไม่แพ้กันเลยค่ะ

หลังจากที่พี่แจ๊กเกอรีนของเราไปเมาส์มอยไว้ในรายการหนึ่ง
บอกว่ามีพระเอกสังกัดใหญ่
ฟันสวยกล้ามโตกำลังฮอตสุด

เขาบอกว่ามีพฤติกรรมชอบกินงูมาก่อน

ไปด้วย ก็เลยมั่นใจอะไรเงี้ยอันนี้เรามั่นใจว่าเราไม่มีแน่นอน

ไม่โกรธครับคือเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงผมก็ได้

ก็เคยเจอเคยเจอก็เจอกันบ่อย
ไปสัมผัสงูหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ ไม่เคยครับ เออไม่กินงูไม่กินสัตว์เลื้อยคลาน
เคย ชัดเจนนะคะก็ไปเดากันต่อไปละกัน
ข่าวก็มีให้เดาให้สนุกสนานกันไปเรื่อย

ใช่ซึ่งก็จริงก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะจะเป็น
ใครก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ที่แน่ไมค์ภัทรเดชบอกแล้วว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนนะ